หลายคนยังคงพูดถึงเรื่องของประเด็นการขึ้นชก
เธอมีอาการบาดเจ็บซึ่งบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้
ก็เลยยังคงถูกพูดถึงกันอยู่มากนะ
เพราะว่าขึ้นชกกับเพื่อนซีอย่างเชียร์ที่คำพรด้วย
แล้วก็เกิดดราม่าต่างเยอะแยะมากมายเลย
โดยหมอเจี๊ยบเองก็บอกว่าที่ตัดสินใจขึ้นชก
ทั้งที่ตัวเองเจ็บเพราะว่าไม่อยากทำให้แฟนที่รอติดตามต้องผิดหวัง
แล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะเป็นแรงบันดาลใจ
ให้กับคนที่ท้อแท้ในการออกกำลังกายด้วยนะคะ
และส่วนตัวก็เป็นหมอก็เลยทำให้สามารถประเมินร่างกายตัวเองได้ว่าพร้อมหรือไม่พร้อม
ส่วนสภาพร่างกายตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
เหลือแต่เรื่องของซี่โครงที่หักแล้วก็ต้องใช้เวลาในการรักษาด้วย
แต่ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าหมอเจี๊ยบเขามีพยาบาลข้างกายดูแลเป็นอย่างดีจ้
คือมันล้าวก่อนขึ้นชกแล้วพอชกไปก็หักเลย

สงสัยว่าแบบอาการไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
เป็นหมอไงก็บอกว่าเป็นนานเป็นนาน